กีฬานักเรียนอาเซียนหรือว่าอาเซียนสกูลเกมนะครับ

พร้อมกับความสำเร็จของนักกีฬาไทยที่คว้าเจ้าเหรียญทอง
ติดตามบทสรุปได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
กีฬานักเรียนแห่งอาเซียนหรืออาเซียนสกูลเกมครั้งที่
ที่จังหวัดเชียงใหม่มีนักเรียนอายุไม่เกิน สิบแปด ปี
จากประเทศสมาชิกเข้าร่วม แปด ประเทศ
จัดการแข่งขัน สิบเอ็ด ชนิดกีฬา
นักกีฬานักเรียนไทยได้เหรียญทองครบทุกชนิดกีฬา
และครองเจ้าเหรียญทองจากการคว้า ห้าสิบหก เหรียญทอง
เหรียญเงิน สามสิบสาม เหรียญทองแดง
อันดับที่ สอง อินโดนีเซีย และอันดับที่ สาม เวียดนาม
ชนิดกีฬาสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
เช่นทีมนักตบลูกยางนักเรียนไทยทั้งชายและหญิง
สะสมแชมป์วอเล็กบอลรายการนี้มากที่สุดอยู่ที่ สี่ ครั้งเท่ากัน
กีฬาฟุตซอลที่เพิ่งบรรจุในอาเซียนสกูลเกม

เป็นสมัยแรกในบ้านเกิดตัวเองได้สำเร็จ

เสาะแสวงหาตัวนักกีฬาเก่งๆเนี่ยจากกีฬานักเรียนในครั้งนี้เนี่ย
เพื่อที่ต่อไปเนี่ยอาจจะทำให้ พัฒนา
ให้เขาเป็นนักกีฬาที่จะไปแข่งขัน
อะไรที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกเนี่ยนะคะ
ก็เป็นโอกาสที่ดีมากค่ะ
อาเซียนสกูลเกมจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพัน

ซึ่งปีนี้ไทยทวงตำแหน่งเจ้าเหรียญทองได้สำเร็จ

เมื่อรวมครั้งนี้ถือว่าไทยเป็นเจ้าเหรียญทองมากที่สุดถึงสี่สมัย

ส่งมอบต่อไปยังประเทศสิงคโปร์

จะต้องเดินทางไปรักษาบัลลังก์
เจ้าเหรียญทองอาเซียนสกูลเกมค่ะ

รายงานจากจังหวัดเชียงใหม่